คุณผู้ชมครับอย่างที่เราได้บอกไปว่า
มีคำเตือนออกมาจากทางด้านของอธิบดีกรมการแพทย์
บอกว่าอยากให้ประชาชนงดการถ่ายเซลฟี่กับคุณตูนขนาดวิ่ง
เพราะว่าทางการแพทย์เขาบอกว่าจะมีผลกระทบกับกล้ามเนื้อ
เพราะว่าวิ่งไปหยุดไปต้องก้มต้องหยุดอาจจะบาดเจ็บได้ง่ายนะครับ
และตอนนี้ยอดของการบริจาคอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทครับ
บรรยากาศของการวิ่งในโครงการเก้าคนละเก้าเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศ
ก็แน่นอนฮะเราทราบโครงการแล้วว่าเขาวิ่งจากใต้สุดขึ้นไปเหนือสุด
วันนี้เริ่มวิ่งวันที่เก้าเริ่มวิ่งเซตแรกเนี่ยประมาณตีห้า
จากโรงเรียนบ้านพังเผาอำเภอสถิงพระจังหวัดสงครา
มุ่งหน้าครับไปตามถนนสายสงขรามระโนธครับ
สิ้นสุดปลายทางเซตแรกที่ถนนทางเข้าวัดพักโคะที่อำเภอสถิงพระ
รวมระยะทางเซตแรกนะฮะประมาณสิบกิโลเมตร
ช่วงเช้าเนี่ยก็อากาศดีครับ
ลมเย็นสบายทีเดียวตลอดเส้นทางก็มีชาวบ้านไปยืนรอต้อนรับ
ผู้เท่าผู้แก่ก็ไปนะครับเต็มไปหมดเลย
แล้วก็บริจาคเงินมีมาลัยธนบัตรบางคนมีน้อยกว่าให้
น้อยมีมากก็ให้มากบางคนยี่สิบบาทเนี่ยคุณดูสิ
เขาถือเขาก็ให้เขามีแค่นี้เขาก็ให้
คือรวมแล้วมันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ
ออกจากจุดสตาร์ทที่เบตงของยาลาเนี่ย
ตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนจนถึงล่าสุดเมื่อช่วงเช้
รายงานเข้ามาคือทะลุไปแล้ว๑๔๐ล้านบาท

ขณะนี้ก็มีคำเตือนออกมาจากทางด้านของแพทย์เหมือนกันครับ
แพทย์สมศักดิ์อังคสินครับอธิบดีกรมการแพทย์บอกว่า
กรณีของตูนการวิ่งดังกล่าวรวมระยะทาง สองพันหนึ่งร้อย กว่ากิโล
สำหรับการวิ่งระยะไกลแบบนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
จึงขอส่งข้อความความห่วงใยไปยังนักร้องดังและคณะ
แม้จะมีการฝึกซ้อมร่างกายมาเป็นอย่างดี
แต่ว่าเมื่อเจอเหตุการณ์จริงซึ่งมันแตกต่างกับที่เขาซ้อมมาอย่างมาก
ประกอบกับเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวนแล้วก็ระยะเวลาเพิ่มขึ้น
ไม่เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้เพราะว่าแน่นอนต้องหยุดไปพบปากกับประชาชน
ส่งผลกระทบต่อเรื่องของความแข็งแรงเรื่องของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นข้อต่อต่างๆได้นะครับ
คุณหมอก็เลยอยากจะฝากบอกไปยังขอความร่วมมือไปยังพี่น้องประชาชน

ร่วมกันส่งกำลังใจเชียร์และถนอมสุขภาพร่างกายของคุณตูนให้แข็งแรงกันด้วยครับ

เช่นร่วมให้กำลังใจในจุดพักที่กำหนดเช่นจุดเช็คพอยต์
ระหว่างทางหรือว่าขณะที่คุณตูนกำลังวิ่ง

และเพื่อให้คุณตูนและคณะสามารถวิ่งได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้แต่ละวันนะครับ
และที่สำคัญเป็นการลดอาการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างการวิ่ง
และสามารถวิ่งสู่จุดหมายปลายทางเอาไว้ตามที่ตั้งใจเอาไว้นะครับ
อันนี้ก็เป็นการขอความร่วมมือแล้วกันนะครับ